ที่เปิดทางด้วยนะครับ เปิดทางไว้ด้วยนะครับ

ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์ไอ้ลงนรกเลย

มาไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย

เยี่ยมหมา
เฮียเฮียเฮีย ไอ้ยาป่า
วย
เฮียเฮียเฮีย

เฮียเฮียเฮีย
เนี่ย
เฮียเฮียเฮียเฮียเฮีย

เฮียเฮียเฮีย

ชน หยุดคุกคามประชาชน

ปกป้องประชาชน

ไอ้เหี้ย

คน
เฮียเฮียเฮีย

ไอ้เหี้ย
เฮ้
ออกไปไอ้เหี้ยออกไปไอ้เหี้ย
เฮียเฮียเฮีย
เฮียเฮียเฮีย
เฮียเฮียเฮีย
เฮียเฮียเฮีย

เฮียเฮียเฮีย
เฮียเฮียเฮีย
เฮียเฮียเฮีย
ไอ้เหี้ย
เฮียเฮียเฮีย
เฮียเฮียเฮีย

เฮียเฮียเฮีย
เฮียเฮียเฮีย
เฮียเฮียเฮีย

พรรคก้าวไกลพรรคก้าวไกล